คุณผู้ชมฮะไทยรัฐกรุ๊ปของเรานะครับ
เชิญชวนร่วมกันสร้างความเข้าใจนะครับ
แล้วก็ปลุกจิตสำนึกเพื่อความยั่งยืนของโลก
เพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึก
ให้คนในประเทศได้ตื่นตัวในเรื่องนี้เรื่องอะไร
ก็คือวันนี้ถึง สามสิบ สิงหาคม สองพัน
ที่ศูนย์การค้าสยามขออภัยที่ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์
ไปกันให้ถูกนะฮะสามย่านมิดทาวน์บริเวณลานโปรโมชั่นชั้นจีด้านนอกนะครับ
นี่คุณดอมทัชธรนะ ไปร่วม เป็นพิธีกรในงานครับ
แล้วก็มีโอ้โห มินิคอนเสิร์ตนะคุณนะ
Road to Net Zero นะฮะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ในงานนี้นะ
ไทยรัฐมีบูธเปิดรับบริจาคเสื้อผ้าสภาพดี
โครงการเสื้อล้นตู้หนูขอนะเอาไปส่งต่อให้กับคนที่ยังขาดแคลน
นี่ถือว่าดีมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นการเอาเสื้อผ้าที่เหลือใช้
ไปเป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่ก่อให้เกิดขยะลดขยะประเภทเสื้อผ้าได้
และผู้บริจาคเนี่ยก็จะได้รับของที่ระลึกจากไทยรัฐด้วยค่ะ
วันนี้กับพรุ่งนี้นะคะมีงานอย่าลืมไปร่วมกันได้
ที่สามย่านมิตรทาวน์ลานโปรโมชั่นชั้นจีด้านนอกนะคะ